สวัสดีค่ะ บันเทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
หลังจากพักทานข้าวเที่ยงกันนะคะอัปเดตข่าวบันเทิงกันค่ะ
กับเรือนขวัญแล้วก็เชอรี่นะคะ ใช่ค่ะมากันที่ข่าวแรกนะคะ
คนดังทำไมต้องไม่ใช้นามสกุลจริงคนดังทำไมต้องมีชื่อแอบซ่อนในวงการ
ทำไมทำไมไม่บอกความจริงกัน คือจริงมันไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่ระดับชาติอะไรกันขนาดนั้น
แต่ก็แค่คนอยากรู้ว่าเอ๊ะจริงแล้วหนุ่มเจมส์มานี่นะคะ
นักแสดงในสังกัดของพี่เอสุภาชัยเนี่ยผู้จัดการส่วนตัวเขาก็ออกมาชี้แจงว่า
เออมีข่าวลือว่าเจมมาเนี่ยปกปิดนามสกุลจริง
ด้วยความว่าเออเป็นแบบลูกเศรษฐีรวยเป็นหมื่นเป็นพันล้านจริงหรือเปล่านะคะ
พี่เอก็บอกว่าไม่ได้เป็นจริงอย่างที่หลายคนลือกันนะคะ
เพียงแต่ว่าน้องเจมส์มาสอยากจะให้สะดวกกับการทำงาน
อยากให้คนเนี่ยจำนามสกุลได้ง่ายแบบเจมส์มาร์อย่างนี้
อยากเอาเอาให้เราไปบอกประกาศกล่าวว่าเขาเป็นลูกเต้าเหล่าใครหรืออะไรแบบนี้ค่ะมันก็เลยรู้สึกว่า เขาก็พอใจในในสิ่งนี้จริงๆแล้วก็ไม่เห็นจำเป็นต้องปิดเลยอย่างนี้ค่ะนึกออกครับเพราะพี่เอคิดว่า
เหมือนกันการชื่อนามสกุลทุกคนตั้งแต่ปรายาสวนดอกไม้หรืออะไร
แบบเนี้ยพี่เอก็ไม่ได้ออกมาประกาศแต่คือน้อง
น้องก็รู้กันเองและพี่เอก็ไม่ได้ปิดด้วย

เวลาใช้นามสกุลที่รู้สึกว่าเป็นนามสกุลของในเครือญาติเขาอยู่แล้วก็เป็นนามสกุลมาพี่เอว่ามันก็รู้สึกว่าการทำงานของพี่เอ
ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าตกลงนามสกุลเจมมาเนี่ยนามสกุลอะไรก็ไม่ยากค่ะ
แล้วก็อสังหาริมทรัพย์ต่างนั่นเองนะคะ

น่าจะเป็นศิลปินคนใหม่นะฮะนักปั้นนะฮะก็ปั้นตัวเองไปด้วยละกัน

คือพี่เอนี่เป็นพี่เอนะคะอัพคลิปแดนลงในโซเชียลบ่อย
พี่เอบอกว่าคือไม่ได้จะอยากไปแบบบินไปเกาหลีไปออกค่ายเพลงอะไรอย่างนั้น
อย่างที่หลายคนเมาส์มอยกันเขาออกกำลังกายเองขำ
ค่ะไม่ได้เน้นลดหุ่นนะเน้นเรื่องความแข็งแรงแล้วก็ความสบายใจสบายใจในแต่ละวันค่ะ
ส่วนประเด็นที่มีภาพคล้ายว่าข้างหลังเนี่ยกำลังตั้งวง จัวกันอยู่นะฮะ
อันนี้ไม่ค่ะคือเล่นกันสนุกมั้งคะไอเดียค่ะ
เหมือนเราไปบ้านแล้วก็เขาทำกิจกรรมกินน้ำกันก่อน
เนี่ยค่ะเราก็ไปเราก็ไม่รู้อย่างนี้ค่ะ

พี่เอก็แบบถ่ายทุกที่ที่พี่เอไป
เนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นคนที่กินน้ำก็ต้องระวังกันเอง
พี่เอแถวบ้านเรียกโป๊ะ

อาจจะแบบว่าใครแพ้กินน้ำอะไรอย่างนี้ป่ะ

ไม่มีนะคะใครแพ้กินน้ำเอาสินะคะเป็นกิจกรรมในครอบ
เซอร์สายตากันเอาเองคุณผู้ชมนะคะ

ว่าทำได้ไม่ได้ พี่เอค่ะหนูก็พวกหนูก็พยายามอย่างที่สุดแล้วค่ะพี่เอค่ะ